คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่เหตุระทึกที่เกิดขึ้น
ตรงจุดตัดทางรถไฟที่อุดรธานีนะครับ
เพราะว่ารถบรรทุกพ่วงกำลังข้ามทางรถไฟ
ปรากฏว่าถูกรถไฟชนเข้าตรงส่วนท้าย
และหัวรถจักรนะฮะหลุดจากตัวรถไฟเลย

พร้อมกับตัวพ่วงของรถบรรทุกก็กระเด็นตกลงไปเหมือนกัน

มีทั้งคนขับรถไฟแล้วก็ช่างเครื่องของรถไฟ
กระเด็นหลุดออกมาจากหัวรถจักรเสียชีวิตทั้งคู่นะฮะ
ที่สำคัญผู้โดยสารนับร้อยอยู่บนรถไฟคันนี้นะคุณนะ
บอกว่าโอ้โหตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมบริเวณจุดตัดทางรถไฟ
ถนนเลี่ยงเมืองเทศบาลตำบลหนองขอนกว้าง

ซึ่งจุดนี้เองนะฮะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
นายสยามสิริมงคลได้รับแจ้งได้รับทราบข่าวนะฮะ
ก็มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบ

ที่เกิดเหตุรถไฟขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามสี่หนองคายกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ส่วนตัวพ่วงเลขทะเบียน แปดสองห้าแปดแปดเก้า ศรีสะเกษ
ซึ่งบรรทุกมันเส้นมาเต็มคันก็หลุดครับ

ส่วนหัวรถจักรของรถไฟก็หลุดเหมือนกัน
จากขบวนรถไฟตกลงไปในคลองระบายน้ำรอบเมืองอุดรธานี
นะครับ ไอ้คลองระบายน้ำนี่คุณกว้างสิบเมตรลึกห้าเมตร
ทั้งหัวรถจักรทั้งพ่วงส่วนพ่วงของรถบรรทุก

และที่เกิดเหตุก็พบศพของนายวุฒิชัยเรืองอร่าม
พนักงานขับรถไฟกระเด็นเสียชีวิตอยู่ริมรางรถไฟนะครับ
ส่วนศพของนายเจนรงชื่นช้อยช่างเครื่องของรถไฟ
ก็กระเด็นออกมานอกหัวรถจักรเหมือนกัน
ตกอยู่ในคลองข้างหัวรถจักรเลย
ทั้งสองศพร่างแหลกเหลวนะฮะ
ส่วนตัวขบวนรถไฟรถตู้โดยสารอีกเก้าตู้ยังจอดอยู่บนราง
ส่วนนายสุรชัยวงศุกร์อายุ สามสิบหก ปีคนขับรถบรรทุกพ่วง
ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะนี่เขาให้การแบบนี้
เขาขับรถบรรทุกพ่วงพ่วงมันสำปะหลังเส้นจากบึงกาล
มาด้วยกันสามคันครับจะไปส่งที่ปราจีนบุรี
โดยนายสุรชัยขับมาเป็นคันแรก
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางรถไฟทางข้ามรถไฟ
นายสุรชัยเขายืนยันแบบนี้
บอกมันไม่มีสัญญาณแจ้งเตือน
และไม่มีไม้กั้นหรือเหล็กกั้นลงมากั้นทางเลย
เขาก็เลยขับผ่านไปโดยที่ไม่รู้ว่ามีรถไฟมา
พอผ่านมาได้พ่วงคันแรกผ่านไปแล้วนะ

เหลือส่วนพ่วงส่วนบรรทุกท้ายยังไม่ผ่านทางรถไฟเลย
ปรากฏว่ามีรถไฟพุ่งชนตัวพ่วงอย่างแรง
จนตัวพ่วงขาดตกลงไปในคลองนะครับ
โดยนายสุรชัยคนขับรถบรรทุกก็รีบประคองรถส่วนที่เหลือนะ
จอดห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
เขาก็ไม่คิดว่าจะเป็นอุบัติเหตุสลดแบบนี้

ว่าไม่มีไม้กั้นหรือเหล็กกั้นมันพาดลงมา
ฟังเสียงของนายสุรชัยหน่อยฮะ ก็มาปกติครับก็ได้ยินไฟ เสียงติ้งติ้งไปเดียวก็รถไฟก็มาเลย แป๊บเดียวก็มาใส่เลย แต่เราเห็นอยู่ใช่ไหม เครื่องกั้นกำลังลงหรือว่าเห็นยังไง ไม่เห็นแล้วก็มาก็เห็นไฟแวบๆแล้วก็รถไฟก็มาเลย แต่ว่าตอนเห็นไฟแวบๆเราก็ไม่ได้
เขายืนยันแม้เขาจะบอกว่าเห็นไฟแว๊บตรงเสาสัญญาณนะครับ
แต่ว่าไอ้เหล็กกั้นไม้กั้นมันไม่ลงมานะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องสอบสวนนายสุชาติมากสุขพนักงานกั้นรถไฟ

บอกว่าที่เขาไม่ได้ลงเหล็กกั้นเนี่ย
คือจังหวะนั้นรถไฟอีกขบวนหนึ่งกำลังเข้าสถานี
ทำให้อยู่ระหว่างรอยต่อการรอทางกันอยู่
เมื่อรถไฟคันนั้นเข้าสถานีแล้ว
ถึงจะให้สัญญาณให้รถไฟคันที่เกิดเหตุเนี่ยนะ

แต่ยังไม่ทันได้เปิดสัญญาณเลย
รถไฟคันเกิดเหตุก็พุ่งตัวออกมา
แล้วก็ไปพุ่งชนรถพ่วงเข้าซะแล้วนะฮะ
เขาไม่ส่งสัญญาณรถไฟมาเหรอวอลมา

ทำไมเราลงเหล็กกั้นช้าครับ
ลงไม่ลงมันมันรอทางกันอยู่
ถ้ารถอีกขบวนหนึ่งไม่ไปถึงสถานีข้างหน้า

ถ้าเราไม่ให้สัญญาณถ้าไม้กั้นสี่ต้นเนี่ย
ไม่ลงสนิทเนี่ยรถไฟจะผ่านไม่ได้

ว่ารถว่าเครื่องกั้นเนี่ยลงสนิทแล้ว

ยังไม่ทันได้เปิดเลยพุ่งออกมาเนี่ย
ออกมาพอว่ารถได้ทางแล้วก็พุ่งออกมาเลยก็
ก็ตกใจเหมือนกัน เออเนี่ยนะฮะนี่พนักงาน
ไฟเขาก็ชี้แจงแบบนี้นะเป็นช่วงจังหวะ
เป็นช่วงรอยต่อของรถไฟสองขบวนพอดี
แต่ว่านายสุชาติพนักงานกั้นรถไฟ

เปิดไฟสัญญาณเปิดเสียงสัญญาณ
แต่ไม้กั้นมันยังไม่ทันได้ลง

ส่วนผู้โดยสารที่อยู่ในตู้สุดท้ายของขบวนรถไฟ
ก็โอ้โหให้สัมภาษณ์ด้วยความตกออกตกใจแล้วฮะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุรู้สึกแค่รถไฟมันกระตุก
จากนั้นได้ยินเสียงชนดังสนั่น
แม้ว่าจะอยู่ตู้สุดท้ายก็ตามนะฮะ
แล้วก็มองออกไปโอ้โหควันฟุ้งกระจายตกใจมาก
ตั้งแต่นั่งรถไฟมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
มันกระชากแค่นั้นค่ะเพราะว่าหนูอยู่เกือบหัวสุดท้ายอะค่ะ ใช่ค่ะ อ๋ออยู่ท้ายๆเนาะ
เพราะว่ามันก็เสียงดังอะค่ะ
แล้วมันก็จะมีไอ้ควนแบบควนของรถอะไรเนี่ยค่ะเต็มรถเลย
ค่ะมาจนถึงในขบวนสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ไปกรุงเทพค่ะ ตกใจไหม ตกใจค่ะ เพราะว่าตั้งแต่นั่งรถไฟมาก็ไม่เคยเจอค่ะ ตกใจ นี่นั่งนั่งรถ
ไฟกี่ครั้งละ บ่อยมากค่ะ เพราะว่าใช้รถไฟตลอดค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยนั่งรถทัวร์เพราะว่ากลัวรถทัวร์มันเกิดอุบัติเหตุ ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เลยใช่ปะ ไม่

ใช่ค่ะเคลียร์ทั้งเส้นทางรถไฟ
เคลียร์ทั้งหัวรถจักรมารับขบวนนี้

เจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงการรถไฟแห่งประเทศไทย
มาซ่อมรางรถไฟที่รับความเสียหายแล้วนะครับ
เปลี่ยนที่รองแล้วก็หมุดยึดรางรถไฟที่แตก

ส่วนขบวนรถไฟที่ประสบอุบัติเหตุหัวรถจักรขาด
ก็ลากไปเก็บที่สถานีรถไฟนครราชศรีมา

ส่วนเศษชิ้นส่วนของหัวรถจักร
แล้วก็ตัวพ่วงของรถบรรทุกยังไม่มีการเก็บกู้นะครับ
เพราะมันตกอยู่ข้างคลองแบบนี้
ทีมข่าวเดินสำรวจทางรถไฟจุดที่เกิดอุบัติเหตุนี้นะฮะ
พบว่าที่ตู้ยามรถไฟมีสัญญาณไฟ
มีไม้กั้นที่พร้อมจะใช้งานเป็นแบบอัตโนมัติ
แต่มีการก่อสร้างร่องกลางถนนบายพาสเส้นสกลนครขอนแก่น

บอกว่าเอ๊ะหรือว่ารถบรรทุกพ่วงเนี่ย

เพราะว่าตรงนี้มีการซ่อมทางอะไรอยู่นะฮะ
รถบรรทุกพ่วงคงไม่มาเร็วนะครับ
และจากการพูดคุยสอบถามกับพ่อค้าแม่ค้า
โดยเฉพาะร้านส้มตำไก่ย่างที่อยู่ใกล้จุดนี้เลยนะฮะ
บอกว่าบริเวณดังกล่าวคือไม่มีบ้านเรือนประชาชนหรอก
พอค่ำมืดก็จะปิดร้านกลับบ้านกันหมดขณะเกิดเหตุ

ส่วนมากเนี่ยชาวบ้านชาวช่องที่อยู่ระแวกไกลหน่อยนะฮะ
ได้ยินเสียงชนดังสนั่นหวั่นไหวเหมือนกัน

เรื่องนี้เนี่ยนะคะก็ตำรวจสพเมืองอุดรธานีเนี่ยนะคะ
อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนหาข้อเท็จจริงอยู่
แล้วก็ทางตำรวจรถไฟเองเนี่ยเดี๋ยวจะช่วยเก็บข้อมูลพยานหลักฐานต่าง
แล้วก็จะสอบพนักงานกั้นทางรถไฟอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปสอบแล้ว
พบว่ามันเป็นเรื่องของตัวบุคคลที่ปล่อยประละเลยหน้าที่
อันนี้มันจะมีมาตรการเกี่ยวกับการเอาผิดต่อไปด้วย

ว่าเป็นเรื่องของอุปกรณ์หรือความบกพร่องของเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางด้าน
ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยอย่างนายนิรุธมณีพันธ์เนี่ยนะคะ
ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่คือตั้งแต่เกิดเหตุเลยนะ
ให้ลงพื้นที่ตรวจสอบหาสาเหตุ
แล้วก็เร่งกู้ขบวนรถไฟที่ตกรางเพื่อให้ใช้บริการได้อย่างเร็วที่สุด
แล้วก็มีการส่งสารแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของพนักงานขับรถ
แล้วก็ช่างเครื่องของการรถไฟที่เสียชีวิต

ว่าจะดูแลช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่

พนักงานขับรถไฟเขาเพิ่งจะสอบบรรจุเข้ามาทำงานได้ไม่นาน
ส่วนอีกคนนึงช่างเครื่องคือนายเจนรงชื่นช้อย
กำลังจะเกษียณอายุราชการ
แต่มาถูกเนี่ยมาถูกรถไฟอย่างนี้เออ
นะครับเรื่องนี้ต้องมีการสอบสวนต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะฮะ ค่ะ